รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

เราปิดร้านไปพักผ่อนสมองกันสักอาทิตย์ไหมเจ

เนี่ยเปิดแอร์เย็นจนแบบ
โหเจ๊นี่จะแข็งอยู่แล้ว
นึกว่านอนอยู่ในตู้แช่ศพ

เจ๊ไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาบ้างไหม

แบบบางสะพัง

มีภาคเหนือมีสตอ สตรอเบอรี่ไงนะ โอ้โธ่ สตออะไรก็มึงเออไว้เออเข้าใจพูดไว้ ไอ้อะไรเขาเรียก สุโขทัยอยากไปเที่ยว เออที่เที่ยวเขาเยอะ ใช่ สุโขทัย เออเนาะเขามี ศรีสัชนาลัยมี แบบ เฮ้ยว่าแต่ว่าไอ้กรุงเทพสุโขทัยนี่ไกลไหมพี่
จากสุโขทัยมากรุงเทพไปล่ะ

ลพบุรีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะ

ลพบุรีเมืองใหม่ไป
หรือ ไม่รู้ เฮ้ย สุโขทัย สุโขทัยก่อน ลพบุรีใกล้กว่า ลพบุรีใกล้กว่าสุโขทัยพี่เอิร์ด สุโขทัยใกล้
กว่าลพบุรีบอล มันจะมาใกล้กว่าแล้วก่อนได้ไง ธนบุรีไกล

เออ

เฮ้ย พี่เจ๊

นั่นแหละแล้วก็มีนี่ไงทองทองถักมือทองถักมือ

คุณเดช เออเมืองขุนเดชไงสุโขทัย เฮ้ย

รามคำแหงย่าย่าแม่ย่า
เออใช่แล้วอันนี้อีกมีมีปลากั้ง
ปลาที่เป็นปลากระจกมีหัวแล้วก็มีกั้ง

เดี๋ยวเงินพวกฉันมันก็น้อยนิดอะเจ๊

มาเรื่องเงินตลอดเลยทำไมเวลาจะไปนู่นไปนี่
ขยันชวนแต่พอเรื่องเงินอิดออดทอดสะพาน

ก็ขี้เกียจไงขโมยของอีก

สถานที่ที่มันเข้าแล้วก็ค่าตัวถูกกันแล้วกัน
แล้วก็พักรวมกันนอนรวมกันห้องเดียวกับเจ๊ โอ้ ไปไป เออก็ ดีโอเคโอเคโอเคโอเคงั้นไปเลย แต่ว่าช่วย search หาหน่อยสิว่าสถานที่เที่ยวที่จังหวัดสุโขทัยอะไรถูกสุด เร็ว อ้าว ไม่ได้ เติมเงินอีกเน็ตไม่มีถามใครอะทีนี้ เออ สถาน ที่ท่อง เที่ยว อ้าวใครรู้บ้างวะเนี่ย
ว่าค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดสุโขทัย ที่ไหนราคา
รู้บ้างว่าค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับบุคคลทั่วไปจากจังหวัดสุโขทัยสามแห่งนี้แห่งไหนราคาถูกที่สุด หนึ่ง อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสวรรควรนายกสุโขทัย
อุทยานแห่งชาติรามคำแหงสุโขทัย
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ผู้เข้าแข่งขันนักช็อปคนต่อไปค่ะ

มาแล้ว กับข้าวจ้ากับข้าว ค่ะ

อ้าวได้เหรอคะ จบแล้วพี่สวัสดีค่ะ เฮ้ยเขาพูดเล่น ไม่ได้พูดเล่นเขาเรียก

กับข้าวร้านเธอก็ไม่ได้อร่อยอะไรนักหนาหรอก
ที่สั่งไปเนี่ยเห็นว่าแม่ค้าสวยหรอก เอ

เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่ รับอ๋อ สามร้อยค่ะ

เท่าไหร่ อันนี้ข้าวพี่เบิร์ดค่ะ

อะไรอะอะไรอะไรอะไร อะไร เป็นไรพี่โอ๊ย

ไอ้นี่ปากดีเดี๋ยวพอไลฟ์สดด่าซะเลย เป็นไร

อะไรอะ

ที่เขานัดไว้อะนะ ต้องหนีไปรวมกันตรงนู้น

ใจอะไรกันวะ ทำไมมีแมลงสาบด้วยล่ะ เฮ้ย

ไป
กลับไปไป ครัวเกิดเหตุ เอางี้ กับข้าว
พี่เบิร์ดต้องกลัวแบบว่ากลัวแล้วแบบกอดคน

อ๋อ
ไอ้บอลนี่กูเองเมียมึงไงจำไม่ได้เหรอ

ที่เวลาอย่างเงี้ยโยนให้แต่กู

อย่าพูดอย่างนั้น ทำไมอะ

เฮ้ย

อ๋อ ตกใจเฮ้ย อ่ายินดีมากเลย

นะช่วยน้องเขาเถอะสงสารน้องเขาว่า ตอน เธอตอน แจ้ง เลยนะ
นะ เปล่า เฮ้ย ข้าวไม่ตู้เสื้อผ้า จะมาใส่ลูกเหม็น มี

โอ้ยอย่าปิดเลยพี่เบิร์ด

ได้ โอเคแบ่งกันไป แปล เดี๋ยว

ทำไมพี่เบิร์ดไม่บอกน้องอะ ฮะ เออ อย่าไปขู่น้องเขาบอล
ผิดไหม นิกกี้เธอผิดไหม พอแล้วล่ะ

เฮ้ยมึงไม่ต้องหันดิ เข้าไปปลอบใจ
ปลอบใจน้อง ก็เอ้า

กปรก นี่คือถาดกาวดักหนู

หนูไปวางไว้ที่ร้านหนูเลยนะ

นี่ราคาถูกที่สุด เฮ้ย ต่อไปมันจะ
มาเพ่นพ่านอันนี้ดีกว่า บ้านแมลงสาบ ราคาถูกด้วย เอ้าพี่เอามาขายแล้วพี่อยู่ไงอะ

จะบ้าแล้วแบบก็นอนใต้โอ่งเหมือนเดิม

หนูขอที่แบบมันถูกที่สุดแล้วกันพี่

ราคาไม่แพงราคาถูกมาก ครับผม ค่ะ
อันนี้ก็อาร์ตเหยื่อขจัดมด

ยุงขยงแมลงขยาดเมื่ออาร์ตขยับ

แต่ว่าอันนี้คือบ้านแมลงสาบครับผมครับครับ
ไม่ต้องไปดักให้ตายให้แบบบาปกรรม
นี่นี่นี่บ้านแมลงสาบ
ให้เขามีที่อยู่เขาจะไม่มาวุ่นวายกับเรา
ถูกไหม ราคาถูกมาก

ครับ ขอบคุณมาก

ปีเตอร์นี่คือผลิตภัณฑ์จากอาร์ตนะ
นี่คือคำถามข้อที่สี่นะมูลค่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

อันนี้ใช่ไหมครับ คุณแม่ก็จะชอบซื้อมาดักหนูอยู่ที่บ้าน

คิดว่าน่าจะแพงครับ

ไม่เคยใช้เลยครับแล้ว ก็ไม่คุ้นราคาด้วย เลย เนาะขอ ดูหน้ามึงหน่อยพี่หลุย
จริงเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่แบบบ้านแมลงสาบ

กาวอย่างเงี้ยเหรอ ใช่เป็นติดกาว ใช่เป็นติดกาวเป็นติดกาว หลอกให้เข้าไปกินอาหารเออเออโอเค เข้าใจละมาต้องเลือกแล้วจ้ะเตอร์จ๋าว่าอะไรถูกสุดระหว่างกาวดักหนูเหยื่อกำจัดมดหรือว่าบ้า โอ้ เป็นกาวเป็นกาว มีสามชิ้นกล่องนึงมีสามชิ้นมีสามชิ้น
กำจัดแมลงสาบอะไรดี ถามเลยจ้ะ ใช่ขอถามเพื่อนก่อนได้ไหมครับ

อะไรนะ ฮะ

โอเคปีเตอร์ตอบว่าบ้านแมลงสาบ

งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่อันแรกนี้เลยค่ะอาร์ตแรกู ที่เตอร์ไม่ได้เลือกราคา
ตั้งต้นอยู่ที่นะสี่สิบแปดบาทเอาล่ะราคา
สวยงามราคาน่ารักและอันที่สองค่ะเหยื่อกำจัดมดราคาอยู่ที่
เอาล่ะและอันสุดท้ายอาร์ตหอยหอยบ้านแมงสาบ
เธอจะต้องถูกกว่า สี่สิบแปด บาทถ้าแพงกว่า ครับ

ขอให้ได้ ถูกกว่าถูกกว่า นี่
ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า สี่สิบเก้า เออ

บาทเดียวเอง แป๋วแววแวว

ได้ครับ ก็ขอฝากติดตาม ไอ จี นะครับ
ไปดูความบ้าความฮานะครับ ความสนุกได้ที่ ไอ จี นะครับ

ม้ากับลาสัตว์สองชนิดนี้

ลาถูกต้องนะครับพ่อลาไปก่อน สวัสดีครับ
สายโยนาราชีสุการาแล้ว

วันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นุ้ยด้วยค่ะ